คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยหูต้องบอกว่าใครฟังเรื่องนี้นะสะท้อนใจจริง
ผู้ชายคนหนึ่งมานั่งตกปลาอยู่ที่โขดหินที่ภูเก็ต

คลื่นมันมาแรงมากซัดเขาตกโขดหินไป

ภรรยาเห็นรีบวิ่งเข้ามาช่วยคว้ามือไว้
สามีอยู่ในน้ำภรรยาอยู่บนโขดหินจับมือไว้อย่างนี้

สุดท้ายสามีมองหน้าภรรยาบอกว่า
พี่ไม่ไหวแล้วแล้วปล่อยมือหลุดจมหายไปต่อหน้าต่อตา

ล่าสุดวันนี้งมร่างขึ้นมาได้แล้วนะคะ

นี่ค่ะนี่คือร่างของนายศักรินสักกรินบุหลันอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
เจอเมื่อช่วงสายวันนี้ค่ะสิบเอ็ดโมงครึ่ง
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการระดมกำลังกันออกค้นหาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

วันนี้นายอำเภอทะหลางเนี่ยเขาเปิดศูนย์ค้นหาร่างผู้สูญหาย
อุทยานแห่งชาติหาดลายันนะคะ
ใช้เรือยางสองลำเจ็ดสกีสองลำ
สนทิกับกองกำลังกองทัพเรือภาคที่สามแล้วก็เจ้าหน้าที่อีกหลายหน่วยงานเลย

โดยศพของนายสักกรินเนี่ยอยู่ในซอกหินลึก
ห่างจากจุดศูนย์หายประมาณสองร้อยเมตร
ลักษณะก็คือนอนคว่ำหน้าอยู่อะค่ะ

ใช้เวลาปฏิบัติภารกิจสองชั่วโมงกว่า
ถึงจะนำร่างของนายสักกรินขึ้นมาได้ค่ะ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลทะหลางให้แพทย์นิติเวศ

เมื่อวานนี้ค่ะภรรยาเล่าให้ฟัง
ว่าสามีก็คือนายสักกรินอะ

แล้วคลื่นมันมาแรงมากซัดโครมเดียว
เขาตกทะเลไปเลยแต่ยังไม่จมเกาะอยู่ที่โขดหินภรรยารีบตะโกนให้คนช่วยแล้วคว้ามือสามีไว้กะว่าเออ
คนมาช่วยก็ช่วยกันดึงขึ้นมาแหละ แต่ด้วยคลื่นที่แรงเขาบอกเขาหมดแรงเขาเหนื่อยมากเขาไม่ไหวแล้ว ครับ
เขาเงยหน้ามองหน้าภรรยาแล้วแล้วบอกว่า

ปล่อยมือค่ะแล้วถูกคลื่นซัดหายไปจมต่อหน้าต่อตาภรรยาเลย
น้องชายของผู้ตายก็บอกนะคะว่ารู้ข่าวแล้วว่าพี่เนี่ยมาตกปลาแล้วก็หายไปตั้งแต่เมื่อวาน
ปกตินานเนี่ยจะได้เจอพี่ชายสักทีนึงเพราะว่าพี่ชายเนี่ยทำงานส่งวัสดุเกาะสร้างนะคะ
ครับต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับขอบคุณอย่างมากเลยครับเพราะว่าสถานการณ์มันแย่ครับ
น้ำก็น้ำก็แรงขึ้นมันแรงครับ เราก็เข้าใจ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่มากๆครับ
เบื้องต้นก็มีการนำร่างไปประกอบพิธีที่มัสยิดแล้ว แล้วก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะนำร่างไปประกอบพิธีอีกรอบหนึ่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ